กลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูกันที่นักแสดงสาวสวยยืนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับพี่น้ำพึ่งนัทธริกาค่ะหายหน้าหายตาจากจอไปช่วงหนึ่งนะคะ
หลายคนก็ติดตามถามถ่ายว่าเอ้ยหายไปไหนนะคะ
หายไปพร้อมกับน้ำหนักหกกิโลแล้วก็เห็นว่าเธอนี่มีเรื่องมีราว
มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ต้องถึงขั้นไปปรึกษากับจิตแพทย์เลยล่ะค่ะ
ภาพเหรอคะ

เพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะแบบทำงานเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นู่นนี่อะไรอย่างเงี้สุขภาพจิตใช่ไหมคะก็ก่อนหน้านี้ก็มีการสูญเสียกับทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็จะเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วก็กลับมาล่าเริงแฮปปี้พร้อมทำงานเหมือนเดิมแล้ว